คุณผู้ชมครับเรื่องของแนวคิดการหักลดหย่อนภาษี
จากเรื่องของการท่องเที่ยวแบบขั้นบันไดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

คาดว่าจะเริ่มต้นได้ประมาณต้นปีหน้าครับ
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.

ถึงมาตรการหักลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศบอกว่า
ปีนี้เนี่ยไม่น่าจะมีแล้วนะครับ
จากว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาของกระทรวงการคลัง

แต่คาดว่าจะสามารถออกมาตรการได้ประมาณต้นปีหน้า
โดยเน้นกระตุ้นการจับจ่ายของการท่องเที่ยวในเมืองรอง
แล้วก็เป็นมาตรการที่ดำเนินตลอดทั้งปีครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพูดชัดเจนว่าจะให้เริ่มใช้เนี่ยตั้งแต่ปีภาษีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็คือเริ่มต้นตั้งแต่เดือนมกราหน้าเป็นต้นไปซึ่งท่านก็ยังยังยังกรุณาให้ความเห็นว่าอาจจะเป็นมาตรการต่อเนื่องทั้งปีอาจจะไม่เฉพาะในส่วน
ของบางช่วงเหมือนช็อปช่วยชาติก็ได้นะครับคงต้องติดตามรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั้นเสนอมาตรการดังกล่าวไปที่คณะกรรมการนโยบายท่องเที่ยวแห่งชาติก่อนครับ ก่อนหน้านี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เสนอมาตรการลดห่อนภาษีที่ประชาชนสามารถ
นำค่าใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวไปหักลดหย่อนภาษีได้นะครับ
โดยกำหนดมาตรการแบบขั้นบันได

ซึ่งมีทั้งเมืองที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เมืองรอง
โดนลดหย่อนภาษีได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปถึง ห้าหมื่น บาทนะครับ
สำหรับเงื่อนไขลดห่อนภาษีการท่องเที่ยว
สำหรับค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวที่นำไปลดหย่อนได้
ก็ประกอบด้วยเรื่องของค่าที่พัก
ค่าบริการท่องเที่ยวค่าอาหารเครื่องดื่ม
การไปซื้อสินค้าที่มรลึกที่จดทะเบียนถูกต้อง
แล้วก็สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้ครับ